กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะฮะครอบครัวของป้าแป๋วจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับจะต้องร่วมกันตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วต่อลมหายใจยื้อบ้าน
หรือว่ามีบ้านหลังใหม่ได้หรือไม่นะฮะถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ที่เรามีอยู่เป็นเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวเราหมดเลย
สนุกแล้วก็หวังว่าทุกคนทำได้

เชิญป้าแป๋วมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ป้าต้องมีสมาธิดีนะ
บางครั้งความตื่นเต้นความประมาทก็ทำให้เราอาจจะตอบพลาดได้นะครับ

เพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถของแต่ละครอบครัวมากขึ้น

มาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่อง

ผลไม้ เรื่องที่สี่

เรื่องที่ห้าวัดลำต้อยติ่ง เอา วัดลำต้อยติ่ง
เรื่องแรกที่ป้าแป๋วเลือกคือเรื่อง วัดลำต้อยติ่งครับ
ทำไมถึงเลือกเรื่องวัดลำต้อยติ่งครับป้า ก็อยู่ใกล้ตัวไง
ใกล้ตัว เหรอครับ อ่าอยู่ใกล้ตัว อ่า
ใกล้บ้านเราไหมวัดลำต้อยติ่งใกล้
บ้านเรานี่ติดกับวัดอะไรป้าก็วัดนี้
ก็วัดนี้อยู่กันแบบตรงข้ามอะเยื้องกันหน่อย
แล้วไปวัดนี้บ่อยแค่ไหนครับ ไปแต่วันพระใหญ่ใหญ่อะ
ป้ารู้จักทุกซอกทุกมุมในวัดลำต้อยติ่งไหม
ก็มีทุกมุมแล้วค่ะ รู้ที่เห็นเห็น ไม่เห็นก็ไม่รู้
ถ้าเกิดว่าเคยไปวัดนี้อยู่เรื่อยเนี่ยนะครับ
ผมเชื่อเลยว่า ต้องผ่านสิ่งนี้แน่
อ่า ใช่ไหมนี่คือวัดลำต้อยติ่งของเรา
ใช่ไหมครับ คุ้นเลยเนอะภาพรวมคือป้าก็จะเห็นเลย ใช่
นะครับนี่คือรูปพระอุโบสถ
นะครับของวัดลำต้อยติ่งเราป้าจ๋า
สังเกตประตูสีฟ้าไว้ให้ดีนะครับ จ้ะ
ไม่ต้องไปมองตรงจุดอื่นเลยนะป้าสังเกตตรงประตูสีฟ้าไว้ดีนะครับ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือลายประตูรั้วโบสถ์วัดลำต้อยติ่งที่ถูกต้อง
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามและตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ผ่านประตูทุกวันเลยคิดว่าเป็นที่สาม
ถ้าพร้อมแล้วป้าเลือกตัวเลือกไหนครับ ตัวที่สามค่ะ
ตัวเลือกที่สาม ภาพที่สามครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับป้า
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตุ่มแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าตุ่มขึ้นมามาตอบครับ

เรื่องที่เหลือสี่เรื่องนี้คือเรื่องจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เรื่องผัก เรื่องผลไม้และเรื่องข่าวดัง

ทำไมถึงเลือกจังหวัดฉะเชิงเซาให้ป้าตุ่มครับ

เพราะฉะนั้นป้าตุ่มต้องรู้ในเรื่องจังหวัดฉะเชิงเซา

ขอเชิญป้าตุ่มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ก็ขออนุญาตนั่งเก้าอี้เนาะ
แล้วเมื่อกี้โถแม่คุณยกแยกยกแยกแล้วก็พี่น้องก็ประคองกันไป
ตุ่มครับอยู่ฉะเชิงเซามาตั้งแต่กี่ขวบครับ
อยู่มาปศสิบเจ็ด
จริงป้าตุ่มเกิดจังหวัดอะไร?
ลาดกระบังจังหวัดกรุงเทพมหานคร
เขตหนองจอกลาดกระบังแถวนู้นใช่ไหมฮะ
มันก็ติดต่อกันเนอะมันสามารถทะลุไปทางฉะเชิงเซาได้
ก็เลยย้ายไปอยู่ฉะเชิงเซาเมื่อพศ๑๗

จะยังไงก็แล้วแต่แต่เราก็กลายเป็นคนฉะเชิงเซาไปแล้ว

ในเรื่องฉะเชิงเซานะครับป้าตุ่มคงต้องตอบแล้วนะครับ จ้ะ
สมาธิดีนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านคำถามให้ฟัง
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จังหวัดฉะเชิงเซา มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดต่าง
รวมกี่จังหวัดตัวเลือกที่หนึ่งห้าจังหวัด
ตัวเลือกที่สองหกจังหวัด

และตัวเลือกที่สี่แปดจังหวัด
จังหวัดก็มี สมุทรปราการกรุงเทพ หนองจอก
ทางนี้ก็ฉะเชิงเทราแล้วต่อไปก็กบินแล้วไปไปปัจจีน
ถ้าพร้อมแล้วป้าตุ่มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งห้าจังหวัดครับ
จริงแล้วได้ออกไปต่างจังหวัดอะไรบ้างไหม?

แต่ก็ต้องรู้เนอะว่าอย่างเนี่ยกรุงเทพก็ติดแล้วหนึ่งจังหวัดแล้วใช่ไหมคะ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าเงี่ยมขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องผักเรื่องผลไม้และเรื่องข่าวดัง

ทำไมเลือกเรื่องผักให้ป้าเสงี่ยม
เขาก็เก็บผักอะไรต่ออะไรเขาก็รู้แต่เรื่องอื่นคงไม่รู้
คิดว่ามั่นใจเรื่อง นี้น้องเรา ต้องตอบได้ จ้ะ จ้ะ จ้ะ

ขอเชิญป้าเสงี่ยมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เดี๋ยวป้าเหงี่ยมต้องตอบคำถามนะครับ
ฟังคำถามให้เข้าใจก่อนถ้าไม่เข้าใจถามผมได้นะครับ
เงียมป้าเก็บผักบ่อยเหรอครับ

ส่วนใหญ่ที่ผักที่ป้าเก็บคือผักอะไรบ้างอะครับ
มีขี้แหลกแล้วก็เก็บหอย
ขี้เหล็กแล้วก็เก็บหอยส่วนใหญ่นะครับที่จำได้เลยคืออาชีพของเราเลย
แล้วเวลาที่ป้าไปเก็บป้าต้องใช้ตะขอสอยหรือว่าป้าต้องปีนขึ้นไป
วิ่งขึ้นไปค่ะ วิ่งขึ้นไป ฮะ

แล้วเวลาเก็บแล้วเอาไปทำอะไรอะครับขี้เหล็ก

เอาไปต้มต้มเสร็จแล้วเอาไปไหนฮะ

เออเอาไปขายขายดีไหมครับ

น่ารักมากเลยผมชอบมากเลย
ที่ถามอยู่เนี่ยนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องผัก
และเรื่องอาชีพที่ป้าเสงี่ยมคุ้นเคยนี่แหละครับ
เอาละครับเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะครับ
และอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้คือสิ่งนี้ครับ
ตะก้านี่คืออะไรครับป้าเสงี่ยม

เสงี่ยมรู้จักผักในนี้หมดไหมเนี่ย

เขือตำส้มตำนี่ผักอะไรนี่ป้า

จริงนะครับคุณผู้ชมก็คือด้วยอาชีพ
แล้วก็ที่ช่วยพี่สาวบ้างอะไรบ้างขายนะครับ
จนรู้จักหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จำได้นะฮะ
เดี๋ยวป้าเสงี่ยมต้องฟังกติกาให้ดีนะครับ
เราจะมีตะก้าผักเอาไว้นะครับ

ใส่ตามประเภทที่เราแยกไว้ให้นี่นะครับ
ให้นี้นะครับ และโจทย์สำหรับข้อนี้นะฮะก็คือให้ป้าเสงี่ยมแยกผักให้ถูกประเภท
ภายในเวลาสองนาทีครึ่งเมื่อแยกผักจากตะก้าใหญ่แล้ว
ใส่ในตะก้าย่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขออนุญาตคุณผู้ชมนะฮะ
ผมจะขอเป็นตัวช่วยตีละครั้งพอได้ยินเสียงละครั้ง
นั่นหมายถึงว่าเวลาจะหยุดเดินทันทีป้าต้องทำให้ได้ภายในสองนาทีครึ่งนะ
ป้านะเดินหลายรอบหน่อยนะ นะครับ พร้อมไหม พร้อม ค่ะ พร้อมค่ะ
ผมบอกว่าเริ่มป้ารีบหยิบผักไปใส่ตามตะก้าเลยนะ

ไปหยิบอันอื่นก่อนเร็ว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

ถั่วฝักยาวหยิบไปไหนอีกไหนอีก หยิบ

ไป ใส่ไป
ช่างมัน
หมดยังหมด ป้าเร็ว

เหนื่อยไหม
อุ้ย แล้วก็ทันเลยเหรอ
ผักที่นำมาใส่ไว้ในนี้นะครับคุณผู้ชม
เลี้ยงได้ถูกนะฮะแต่ว่า
ในความเชื่องช้านะฮะก็ยังอาจจะช้าไปบ้างอะไรไปบ้าง
แต่ป้าละเมียดมาก

หยิบแบบหยิบประคองกลัวผักจะช้ำกลัวผักจะเฉาฮะ
ค่อยประคองไปแล้วก็ไปหยิบไปใส่

เสงี่ยมขอให้โชคดีนะครับ
เอาล่ะผมจะยังไม่เฉลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับคุณผู้ชม

เสงี่ยมครับป้าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เหลือลุงอุ้ยอ้ายเพียงคนเดียว
แล้วป้าจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงอุ้ยอ้ายขึ้นมาตอบ

ก็คือเรื่องผลไม้และเรื่องข่าวดัง

เลือกเรื่องผลไม้ให้ลุงอุ้ยอ้ายนะครับ

ขอเชิญลุงอุ้ยอ้ายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลุงต้องตอบให้ได้นะข้อนี้นะ
ข้อไปแล้วลุงตอบเนี่ยเป็นข้อที่สี่
ถ้าเกิดว่าลุงตอบถูกข้อนี้นะ

ลุงชอบกินข้าวกับอะไร

แล้วอุ้ยปลาหมอกล้างมันเยอะแล้วไม่ตำคอเหรอ?

เราเอาเนื้อทิ้งแล้วเรากินกล้างก็ไม่รู้

จ๋าแล้วลุงชอบกินผลไม้ไหม

ผลไม้ลุงรู้จักอะไรบ้างผลไม้อะ

รู้เห็นไหมแล้วลุงชอบกินอะไรมากที่สุดผลไม้

ไม่ยากเลยลุงฟังคำถามให้ดีนะครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

สุกกอ
พูดไปเลยครับลุงเห็นอะไรลุงพูดไปเลยลุงรู้จักอะไรบ้าง

ทุเรียน
แล้วภาพไหนคือมะม่วงสุกครับลุง

មាន់។
อุ้ยอ้ายเลือกตัวเลือกที่

คุณจ๊ะขอให้โชคดีนะครับ

ถ้าเกิดว่าใครดูตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
ก็คงจะคิดไม่ต่างไปจากผม
เพราะฉะนั้นช่วงหน้ามาเอาใจช่วยและลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ว่าจะได้เงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
หรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ แยกผักให้ถูกประ
ภทภายในเวลาสองนาทีครึ่งมาลุ้นกันว่าทำได้
หรือไม่ได้ครับ
ได้ครับ
แยกผักให้ถูกประเภทภายในเวลา๒นาทีครึ่งมันลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ครับ